วันนี้นายธนากรจึงรุ่งเรืองกิจว่าที่หัวหน้าพักอนาคตใหม่
ถูกตำรวจปอทเรียกตัวไปสอบปากคำนะครับ
หลังจากที่มีผู้แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ขณะเดียวกันก็มีการคัดเลือกประธานกรกตคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นว่าที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งคนใหม่
หลังใช้เวลาหารือเกือบหนึ่งชั่วโมง
ก่อนหน้านี้ทั้งวิปสนชและนายมีชัยฤชุพันธ์
ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญยืนยันว่าการเดินหน้าคัดเลือก
ประธานกกต.สามารถทำได้โดยไม่ต้องรอให้
กกตครบทั้งเจ็ดคนพร้อมยกตัวอย่างการเลือก
ตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่จำเป็นต้องรอให้มีตุลาการครบทั้งเก้าคนมาเทียบเคียงให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกัน
ขณะที่ความเคลื่อนไหวอื่นนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจว่าที่หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
พร้อมทีมกฎหมายเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
หลังถูกคอสชแจ้งความเอาผิดกรณีไลฟ์สดทางเฟซบุ๊ก
ผ่านทางเพจอนาคตใหม่และเพจธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
โดยพาดพิงคสชว่าดูดอดีตสส.
โดยใช้คดีความที่ติดตัวสอสอแต่ละคนมาเป็นเครื่องต่อรอง
พร้อมเชิญชวนให้ผู้ติดตามร่วมลงชื่อหรือกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งหลังจากการเข้าให้ปากคำเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
นายธนาธรยืนยันว่าเนื้อหาที่พูดไป
ได้รับทราบมาจากสสหลายคนที่ถูกทาบทาม
และเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่รับทราบกันโดยทั่วไป
ไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวหาหรือใส่ความ
ของเรามีศักยภาพแล้วได้การรับการยอมรับนะครับจากคสช ต่อไปจะมีการปรับเนื้อหาในการนำเสนอ รายการ โอ้ ทำเหมือนเดิมเลยครับ เราไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์นี้นะครับจะทำให้เราเกรงกลัวหรือหมดหวังหรือหมดกำลังใจในทางกลับกันต้องบอกว่าพวกเราที่เลือกในเส้นทางเดินนี้
รู้อยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วว่าวันนี้จะต้องมาถึง
ด้านพันตำรวจโทอธิลักษณ์หวังสิริวรกุล
รองผู้กำกับสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

กล่าวว่าได้สอบสวนนายธนทรและพวก

มีพฤติการเข้าข่ายความผิดในข้อหาอื่น
ก็อาจมีการแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลัง

ทำเรื่องขอให้ประเทศอังกฤษส่งตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
มีคำชี้แจงจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่า
เป็นเรื่องที่ประเทศต้นทางจะต้องดำเนินการ
ซึ่งหากทางอังกฤษยังไม่ส่งเอกสารตอบกลับมา

เรื่องดังกล่าวไม่จำเป็นต้องหารือกับนางเทเรซาเม

เพราะถือเป็นกลไกของรัฐที่ต้องดำเนินการอยู่แล้ว